ส่วนคู่นี้ไม่รู้ว่าจะต้องไปบนบานสารกล่าวที่ไหนหรือเปล่านะ
สำหรับพี่หญิงรัฐากับสามีพี่ตุลสุดหล่อ
แต่งงานกันมาสองปีแล้ว
เบบีไม่มีวี่ไม่มีแววเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนคนที่ลุ้นมากกว่าเราทั้งสามคนและทีมงานก็คือ
แม่น้อยนี่แหละลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีสักทีนึง
นี่เขาเพิ่งจะฉลองกันแบบหวานไปเองนะ
เรียบง่ายอบอุ่นชีวิตนี้มีแต่เราสองคน
และของขวัญปีนี้คืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
เป็นทริปหวานที่ยุโรปค่ะเขาเตรียมบินไปพักผ่อน
กันเร็วนี้คุณผู้ชมค่ะมีทริปหวานปังแบบนี้ทางเราก็แอบลุ้นนะว่าจะมีเบบี
ตัวน้อยกลับมาหรือเปล่าสองปีแล้วนะแล้วคนที่อยากจะเห็นมากที่สุดเนี่ยก็คือแม่น้อยโพงามนี่แหละซึ่ง
พี่หญิงเนี่ยเล่าเลยนะคะว่าตัวเองกับสามีเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่แม่น้อยเนี่ยโอ้โหเร่งเหลือเกินเร่งทุกวันเลย จ้า ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ยแกก็อยากอุ้มห ลานนะเนาะ คนที่เล่นคือแม่ค่ะ ยายน้อยยายน้อย แม่ก็แบบพูดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับทุกวันหรอกแล้วหลังเขาก็เริ่ม
ความความเป็นไปได้มันก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้น

ถ้าทางแพทย์นะคะก็บอกว่า
ก็เป็นไปได้แต่ทางสายมูก็จะบอกว่ามียากหน่อย
เรามีพบแพทย์แบบหมอและหมอดู

คนละหมอกัน
เธอก็เขาก็พึ่งพาทุกอย่างแหละ

แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องฟิตร่างกายมากขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ากลับจากทริปยุโรป
จะมีเบบีสมหวังดั่งใจแม่น้อยเขาหรือเปล่า

สวยวันสวยคืนจริงสำหรับพี่หญิงนะคะ